คุณคะอันนี้เป็นเรื่องเล่าที่เป็นตำนานอาถรรพ์และเป็นเรื่องจริงด้วย
ที่จังหวัดกาญจนบุรีมีสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นอาถรรพ์และมีเรื่องเล่าค่ะ
ช่องไฟนรกอีกชื่อเรียกหนึ่งของช่องเขาขาด
ซึ่งเป็นทางส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟสายมรณะ
นี่เราก็มาถึงที่บริเวณช่องเขาขาดแล้วนะคะ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ย
เฉลยศึกจะต้องสร้างทางรถไฟทั้งวันทั้งคืนเลย
เหล่าเฉลยศึกต้องทำงานในเวลากลางคืนต้องจุดคบไฟและก่อกองไฟเวลาทำงาน
ราวกับเปลวไฟแห่งนรก ที่เดินมานะคะ เราก็จะเจอไม้หมอน
เราเดินเลยช่องเขาขาดมาหน่อยนะคะเราก็จะเจอช่องคอนและสิ
อีกคนถือค้อนอีกคนถือสิวเจาะลงไปให้เป็นรู
จากนั้นก็ใส่ระเบิดลงไปเพื่อให้เกิดเป็นช่อ
จากนั้นเฉลยศึกก็ต้องขนเศษหินด้วยมือเปล่า
ฟังไปได้ความรู้ด้วยแต่ว่าก็แอบมีคนลุกนิด
นั่นไง คุณชนะเคยเห็นไหม

นรกมันอยู่ในใจผม อ๋อเออใช่ไม่เถียง
เป็นแสงเงาวูบวาบ ราวกับเปลวไฟแห่ง นรกบางคน ทำงาน หนึ่งร้อยห้าสิบวัน ติดต่อ กันบางคนทำงาน สามสิบสาม ชั่วโมง โดยไม่ได้พัก กาญจนบุรีนะคะและก็ เป็นส่วน หนึ่งของ เส้นทางรถไฟ สาย มรณะ นั่นเอง อันนี้หลายๆ คนรู้จักกันดี นะคะ ชาว ต่างชาติ เนี่ยเขาเรียกตรงนี้ว่าช่องไฟนรก
เพราะว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ทหารญี่ปุ่นเนี่ยจับมาเป็นเฉลยใช่ไหม
แล้วก็ใช้แรงงานขุดเจาะช่องเขาขาดตรงนี้
เพื่อทำเส้นทางรถไฟ ที่แทบจะ ไม่มี เครื่องจักรอีกคนถือค้อนอีกคนถือสิ่ว

ต้องใช้แรงงานคนเป็นหลัก
และต้องทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำ
ทำงานกันกลางคืนก็ต้องมีการจุดไฟ
หรือว่าก่อกองไฟในการทำงาน

ผู้คนเนี่ยก็จะทำให้เห็นแบบแสงไฟ

เหมือนเป็นเปลวไฟนรกอะค่ะคุณ

ลักษณะที่เขาเปรียบเลยก็คือเปลวไฟในนรก
เงาคนมันจะวูบวับวูบวับในตอนกลางคืนแบบนี้

และทำจาก บันทึก เรื่อง จริงที่ เคยเกิด ค่ะ ซึ่งเป็นทางส่วนหนึ่งของ เส้นทางรถไฟสา

เป็นแรงงานในการทำทางรถไฟ
ถูกต้องอันนี้คือหลายคนน่าจะทราบประวัติเรื่องราวความ

เรื่องเล่า ของสถาน ที่แห่ง นี้ยัง มีอีก เยอะเลย สร้างความรสได้ทั้งวันทั้งคืนเลย

เป็นความรู้ทางประวัติศาสตร์อีกมากมาย
ติ๊กต๊อกก็มีอะไรดีให้เราดูนะคะ